เพราะว่าคุณน่าจะชินกับไส้กรอก โอ้

มาให้นักข่าวสายบันเทิงได้พิจารณากัน

ไส้กรอกหมูคุณภาพดีหอมกลิ่นนมสูตรกริลห้าร้อยกรัม
บอกได้ว่าเหมาะคุณสองคนมากเพราะว่ามันราคาถูกครับ ค่ะ
ส่วนไส้กรอกของนครนี่เป็นยังไงคะ

ทอดก็อร่อย เวฟก็อร่อย
ของผมก็เบทาโกเหมือนกันครับผม
เป็น baby cocktail deluxe นะ ฮะ ไก่ผสมหมู ห้าร้อย กรัมครับผม ค็อกเทลอันเล็กพอดีคำ ก็อาจจะอัน เล็ก หน่อย
สูตรพิเศษของเบทาโก
นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณค่ะมูลค่า แปดพัน บาท
เป๊กถามเลยค่ะว่าไส้กรอกเบเท
กูทั้งสามแบบสามชนิดนี้ แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ?

กรัมคือครึ่งกิโล หนูว่าอันเนี้ยตัดออกอันนี้น่าจะแพง เหรอ หนังกรอบ ไส้กรอก

ได้ได้เดินได้เลยพุ่งพล่านได้เลย

อยู่จังหวัดอะไร จังหวัดนครศรีธรรมราช
ฉันว่าแล้วว่าตอนพูดมาไส้กรอกนี่
คือสำเนียงทองแดงอะชัดมากเลยอะคุณกุ๊บกิ๊บ

ตายแล้วสงสัยตั้งแต่ข้อที่แล้ว
พูดสตรอนี่ลิ้นมันแข็งกระดกไปข้างหลังกุ๊บกาบ
ตอนแรกนึกว่าเป็นคนมาจากเจแปน
เอออุ้ยนี่เจแปนเหรอคะ ตา นึกว่ามาจากบังคลาเทศอย่างนี้

ชนิดไหนแบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ถือว่าเป็นคำตอบหรือยังคะนักข่าวสายบันเทิง

ราคาอยู่ที่

และ อันนี้แพง
อีกอันหนึ่งที่คุณไม่ได้เลือก

ที่

เหรอ?

ไส้กรอกนมเบนทาโกที่คุณเลือก
ราคาต้องถูกกว่า เก้าสิบเก้า บาทนะคะ
ถ้าแพงกว่า เก้าสิบเก้า บาท

ราคาอยู่ที่

ถูกกว่า ถูกกว่า ถูกกว่า

ถูกกว่าถูกกว่า
ถูกกว่าถูกกว่า

แปดสิบเก้า

อย่างคึกคื้นและกรี๊ดกร๊าดเกรียวกราวนะคะ
เก๋จังเลยอะ

ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
ของที่จะมาให้เลือก มาสิจ๊ะมาสิ แปลกจังเลยนะคะ แขกรับเชิญเนี่ยปกติเขาก็
จะมีของที่แบบไม่ใช่ของสดเท่าไหร่ แต่คุณสองค

ของมาจากที่สดๆ เป็นของสดๆ

เหมาะกับคนสดๆอย่างคุณสองคน เหมือน เป๊กเป๊กชอบกินไก่สดแล้วลากไปกินในน้ำ เพราะพวกเราชอบไปเดิน ตลาด บ่อยใช่คือให้หนูกินชอบกิน ของสด กินสดอันนั้นไม่ใช่เหรอ เอาละค่ะ อันที่

เป็นหมูบดปรุงรสเหนียว

เหมาะกับการทำเมนูแกงจืดหรือว่าซุกี้ค่ะ
อันที่สองค่ะเป็นหมูบดสาหร่ายค่ะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมเช่นกันค่ะ
เป็นหมูบดสูตรพิเศษ เพิ่มประโยชน์ด้วยสาหร่าย สาหร่าย สาหร่ายค่ะ
และอันที่สามค่ะเป็นทอดมันหมูหนึ่งกิโลกรัมเช่นเดียวกันค่ะ
กลิ่นหอมเครื่องแกงทอดมันมากๆเลยนะคะ
คือปรุงรสสำเร็จมาแล้วเพียงทอดร้อน
ส่งกลิ่นหอมไปแปดบ้านเก้าบ้านสิบบ้านผู้ชายได้กลิ่นวิ่งกรูมาบ้านเราเลยค่ะ

คำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทของคุณ
ถามเลยค่ะว่าหมูบดปรุงรสทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคา

และทั้งสามชนิดค่ะน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมค่ะ

พงมากแผ่นหนึ่งห้าบาทแผ่นนิดเดียวเอง

มันมันน่าจะผสมพวกแป้งพวกอะไรอย่างเงี้ย
แบบเวลาทอดมันตามตลาดนัดเวลาเขาขายอะ

มันมีการใส่ ผักใส่ เครื่อง แกงไปอีกนะ เอาเครื่องกงเครื่องแกงอย่างเงี้ยเหรอ
แต่มันก็คือคล้ายๆกันแต่ว่าอนุไม่ได้ปรุงนะ
อันนี้ก็คือเท่ากับว่ามันต้องใส่เครื่องเข้าไป
แต่นี่คือเนื้อหมูแบบล้วนๆไง

ถือไปถือมาว่นไปว่นมาก็ไม่มีประโยชน์
หรือว่าจะใช้ตัว ถ้าจะใช้ก็ใช้ได้เลยแหละ
เป่ายิงฉุบ ใครแพ้

งี้งี้ในเกมก็ใครชนะถ่าย
แต่ใครแพ้เดี๋ยวเป๊กมีบทลงโทษให้กุบกิ๊บ

โอ้ย แต่พี่ อะคิดว่าอัน นี้ นะนะ นะ นะ ได้

นี่ไงแล้วก็โดนลงโทษด้วยไง แล้วก็โดนลงโทษด้วย ไง ค่ะ กุ๊บ กิ๊บ

เหม็นสาบคนแพ้ ตายแล้ว

สงสารจังเลยค่ะคุณผู้ชม

ยืนเฉยๆเงียบ ๆรูดซิปด้วยคนชนะเลือกอะไรคะ ค่ะ
เมื่อกี้ในใจเลือกอันนี้ ตั้งแต่แรกก็จะ เลือกอันนี้ต่อไปค่ะ อะ ค่ะ
ค่ะคนแพ้ค้านอะไรไหมคะ

โอเคงั้นคุณเลือกหมูบดสูตรสาหร่ายนะคะ
เป็นหมูบดปรุงรสจากโรตัสที่ราคาถูกที่สุด

สงบเสงี่ยมดีจังเลยชอบ
อะไรนะคะทางบ้านไลน์มาถาม
ตรงคุณกุ๊บกิ๊บยืน ไฟตกปะคะ

โอเค เอาแพ้ค่ะอย่าพูดอะไรเยอะ
และราคาหมูบะช่อปรุงรสจากโรตัสหนึ่งกิโลกรัมถ้วยแรกนี้ราคา
ว้าวสองร้อยสองบาทห้าสิบสตางค์เฮ้ย ไม่ธรรมดา

และทอดมันหมูค่ะ จากโรตัสที่คุณไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่

เพราะฉะนั้นหมูบดสูตรสาหร่าย
น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมจากโลตัสตรงนี้ต้องถูกกว่า
นี่คือหมูบดสูตรสาหร่ายที่คุณเล็กซี่และคุณกุ๊บกิ๊บเลือก

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า ถูกกว่า ราคาอยู่ ที่ถูกกว่าถูกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทหนึ่งร้อยสตางค์ แต่มัน

แรงแพ้ ไป เฮ้ย ดีใจ เฮ้ยเก่งจังเลยอะพี่แรงซี่
บอกแล้วฉันเนี่ยไปตลาดบ่อย
คือหนูไม่ค่อยได้เดินตลาดสดไงพี่เป๊กกี้ค่ะ
หนูเดินแต่แบบเอ็มควอเทียบ้างอะไรบ้างก็เยอะไปหมดจริงๆ
โคเทีย อะและกลุ่ม

อย่ามายืน ใกล้ หมู บดสูตรสาหร่ายจากโลตัสน้ำหนักหนึ่งกิโล

เก่งมากคุณเล็กซี่และคุณกุ๊บกิ๊บ
บทลงโทษเดี๋ยวจะลงโทษตอนจบเกมนะจ๊ะ
เพราะว่ามันจะเละเทะเละตุ้มเป๊ะแบบสุด

ถึงจะแพ้ตอนเป่ายิงชุบแต่คุณชนะในเกมคุณได้ตังค์ค่ะ
ผ่านข้อสี่มาแล้วตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ
พัน บาท เอาละค่ะข้อต่อไป
จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นค่ะ

คำถามเหมือนเดิมคือ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

รั้วของพี่เคยเป็นรั้วของชาติไหม
เป็นทำไมอะกลัวตำลึงเกาะ
เบรกพักความฮากันสักครู่
บอกว่าหากระหน่ำแน่นอน